เรื่องของพิธีกรรมต่างเราพูดถึงกันเยอะ
แต่จะพาไปดูพิธีกรรมที่เขาใช้ไฟในการประกอบด้วย
จะร้อนระอุแน่นอกขนาดไหนไปติดตามกันเลยครับ
ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูการทำพิธีกรรม
ตามความเชื่อที่ใช้ไฟในการประกอบพิธี
จะมีพิธีอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มด้วยพิธีกรรมของทางภาคใต้กับพิธีตัดยอดไฟ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้

ที่มีชื่อว่าพิธีตัดยอดไฟ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมสะดอกเคาะรูปแบบหนึ่ง
ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีของชาวใต้
โดยการสะดอกเคาะจะมีหลายแบบด้วยกัน
มีทั้งเดินแก้วเหยียบมีด
ใช้ของแหลมทิ่มแทงร่างกาย
การเดินลุยไฟแบบนี้แหละครับ
ซึ่งคนที่สามารถเดินลุยไฟได้
จะต้องเป็นศิษย์ที่มีร่างทรงต่างๆประทับร่าง
ซึ่งการที่จะมาเดินลุยไฟแบบนี้
นอกจากจะเป็นการสะดอกเคาะให้แก่ตนเอง

ยังเป็นการทำให้ผู้เข้าทรงลุยกองไฟ
ได้บุญบารมีตามความเชื่อโบราณอีกด้วย
มาต่อกันที่พิธีกรรมของชาวอีสานภูไทย
กับพิธีเหยาเหยียบไฟ
เห็นแล้วแสบร้อนแทนพ่อหมอเลยนะครับ

จัดขึ้นที่บ้านน้องแวงศรี
ตำบลสามขา อำเภอกุชินาราย จังหวัดกาฬสินธุ์
พิธีนี้ทำเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย
ที่เชื่อว่าเป็นเพราะสิ่งไม่ดี
หรือพูดผีมาทำให้เกิด

หมอยาวก็จะร้องรำไปพร้อมกับจังหวะเสียงแคน
จากนั้นก็จะไปเหยียบไฟ
แล้วไปเหยียบที่ลำตัวของคนป่วย
โดยเชื่อว่าการเหยียบไฟเป็นการเพิ่มอิทธิฤทธิ์
ในการปราบผีที่เข้ามาสิงในร่างกายของคนป่วย
นอกจากนี้หมอยาวยังอมเทียน
เป่าเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยในทุกๆส่วนของร่างกาย

ซึ่งจะทำแบบนี้ทั้งหมดสามรอบ

หมอยาวบอกว่าอาการของคุณลุงที่อยู่ในคลิป
ก็ดีขึ้นตามลำดับอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะครับ
อย่างไรก็ตามพิธีที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดู
เป็นพิธีที่ใช้ความสามารถส่วนบุคคล
ห้ามลอกเลียนแบบและโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วยนะครับ
ให้ดูแบบนี้แล้วไม่ใช่ไปทำตามนะ

ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป